เหตุที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ขโมยของกันนะคะเป็นการขโมยทรัพย์นะคะ
เพียงเพื่อจะขโมยสร้อยคอแล้วก็นาฬิกาข้อมือของเขาไปนะคะ
ล่าสุดตำรวจเริ่มที่จะเรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วนะคะ
มีคนร้ายค่ะไปก่อเหตุฆ่านางซูไฮนีวีอายุ ยี่สิบหก ปีที่ร้านข้าวแกงอิสลามในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ในคืนวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยสภาพศพค่ะที่ลำคอมีสายไฟฟ้าจากพัดลมรัดเอาไว้
หน้าอกถูกมีดแทงไปสามแผล
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณห้านิ้วตกอยู่ข้างศพด้วย
ส่วนหลังคากระเบื้องก็มีร่องรอยถูกงัด

ในห้องมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
ตำรวจสพสุไงโกลกเนี่ยเขาก็ติดตามสืบสวน
ดูเก็บทั้งพยานหลักฐานแล้วก็สอบถามพยานบุคคล
สุดท้ายเชิญตัวนายลีวารีวัยห้าสิบสองปีเจ้าของร้านนะคะ

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยนะเขาปิดร้าน
เพราะว่าภรรยาเขาที่เป็นแม่ครัวป่วย
ก็เลยให้นางซูไฮนีนอนเฝ้าร้านให้หน่อย
ทีนี้ตีสองของวันที่เก้ากรกฎาคมค่ะเข้ามาดูร้าน
เขาบอกว่าฝ้าเพดานของห้องน้ำอะ
มันเป็นรูโหวขนาดตัวคนลอดเข้ามาได้เลย

ว่ามันเป็นคนงัดเข้ามาหรืออะไรหรือเปล่า
คิดว่าเออสงสัยพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก

ก็คิดว่าเป็นความเสียหายจากภัยธรรมชาติ
เข้าไปในร้านก็เห็นบัตรประชาชนของผู้ชายคนนึงค่ะ
ก็คิดอีกว่าเออลูกค้าคงทำหล่นเอาไว้ละมั้ง
ก็เลยเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็กลับไปที่บ้านพัก

ระหว่างทางเจอกับนางซูไฮนีที่ปากซอย

ทีนี้บ่ายวันที่เก้ากรกฎาคมมาที่ร้านอีกรอบนึงค่ะ
ก็เรียกหานางซูไฮนีบอกให้มาเปิดประตู

บอกเพื่อนบ้านช่วยงับประตูเข้าไปให้หน่อยได้ไหม
แล้วก็มาเจอนางสุไฮนีเป็นศพอยู่แบบนี้ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลีบอกว่า
อาจจะเป็นไปได้ที่คนร้ายเข้ามาในบ้าน
พอเห็นว่าตัวเขาเปิดประตูเข้าไปก็เลยอาจจะไปหลบอยู่ใต้เตียงนอนของนางสุไฮนี
ขณะที่นางสุฮัยนีออกไปเที่ยว
พอนางซูไฮนีกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดเตรียมเข้านอน
คนร้ายก็อาจจะออกมาตอนนั้นแหละ
แล้วก็อาจจะมีการยื้อยุดต่อสู้กันนะคะ
นางสุไฮนีคงจะตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้ช่วย
คนร้ายก็เลยใช้สายไฟฟ้าของพัดลมรัดคอ
แล้วก็เอามีดปอกผลไม้แทงจนเสียชีวิต
ก่อนที่จะขโมยสร้อยคอและนาฬิกาของนางซูไฮนีหลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจเรียกบุคคลต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้วนะคะ
แต่เจ้าตัวยังไม่ยอมมาให้ปากคำ
ตำรวจเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะว่าบุคคลต้องสงสัยที่ว่าเนี่ยคือใคร